ดูเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ
อายุยี่สิบสามปีเป็นชาวจังหวัดชายนาฏ
จะคลอดลูกไปแต่ปรากฏว่า
ตอนที่คลอดลูกเนี่ยนะคะลูกออกมาแล้วเสียชีวิต
คำถามแรกคือหมอทำยังไงให้ลูกเธอเสียชีวิต
คำถามที่สองคือทำไมโรงพยาบาลถึงช่วยแบบนี้
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอนะคะ

หลังจากที่ลูกของเธอเสียชีวิตแล้วนะ
ตอนที่จะให้กู้ภัยมูลนิธิไปรับศพลูก
เพื่อไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
ปรากฏว่าศพของลูกเธอมีคนสลับเอาไป
คือเอาศพผิดไปคือมีทารกสองคนตายนึกออกไหม
แล้วศพของลูกเธอถูกอีกฝั่งหนึ่งเอาไป

นี่ไงเธอตั้งคำถามกับโรงพยาบาลที่นี่มาก

นั่นสิเนี่ยสุดท้ายเธอถึงขั้นต้องไปโรงพัก
แจ้งคงแจ้งความเป็นคดีความเลยนะคะ

เธอชื่อว่านางสาวกฤษณาขวัญศรีอายุยี่สิบสามปี
เมื่อวานนี้ไปแจ้งความพร้อมกับสามีนะคะ

เพื่อเอาผิดกับโรงพยาบาลจังหวัดชายนาฏ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล

โดยมอบศพของลูกชายของเธอ

ที่มาขอรับศพทารกเพศชายเช่นเดียวกันนะคะ

ที่วัดศรีวิชัยวัฒนาราม
สิงหาคมเธอและสามีตกใจมากค่ะ

คือมันก็เป็นการตอกย้ำกับการตั้งคำถาม

ว่าหมอทำคลอดยังไงลูกเธอถึงออกมาเสียชีวิต

นี่ก็เสียใจมากแล้วที่ต้องสูญเสียลูก
แล้วศพของลูกก็ถูกใครไม่รู้เอาไปไปเผาแล้วด้วย

บอกว่าเฮ้ยคือแบบนี้มันไม่ถูกแบบนี้มันไม่ได้นะคะ
เล่าต่อบอกว่า ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเธอไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล
แล้วลูกเสียชีวิตระหว่างที่หมอทำคลอด
หลังจากที่เธอสูญเสียลูกเธอมีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคุณผู้ชม
เอารูปถ่ายของลูกเนี่ยมาโพสต์เฟซบุ๊คพร้อมกับเล่าเรื่องราว
ด้วยความขาอกขาใจคือมันยังอยู่ในใจอะค่ะ
ตั้งคำถามว่า ทำไมตอนที่ทำคลอด
หมอพยาบาลถึงไม่ยอมให้เธอเบ่งคลอด
จนสุดท้ายลูกเธอเสียชีวิต หมอทำยังไงนึกออกไหมคะ
ทีนี้ช่วงสายของเมื่อวานนี้หนึ่งสิงหาคม
ระหว่างที่เธอรอผลชนะสูตรศพจากโรงพยาบาลแรกนะคะ
และสามีก็ไปแจ้งความที่โรงพักเมืองที่ชัยนาธ
แล้วเธอก็ขอให้ตำรวจส่งศพลูกไปที่สถาบันนิติเวชวิทยา
โรงพยาบาลตำรวจเพื่อเอาศพลูกไปผ่าพิสูจน์
ตั้งใจว่าจะไปรับศพน้องจากโรงพยาบาลต้นเรื่อง
ไปส่งที่โรงพยาบาลตำรวจคุณ
ปรากฏว่าเธอตกใจมาก
มารู้ตอนนั้นว่าลูกเธอเนี่ยก็คือที่เป็นศพแล้วเนี่ยนะคะ

ใครเอาไปแล้วแถมไปเผาอีก
ติดใจครับเพราะว่าลูกผมอะมันเผามันมันจะเผาไม่ได้หรอกมัน
มันต้องเอาศพไปฝังศพเด็กอะพี่ผมติดใจตรงนี้เนี่ย
แล้วเอาศพลูกผมไปเผาได้ยังไง ผมแคลงใจมากเลยพี่
แล้วเห็นว่าเตรียมเตรียมการเราเตรียมขุดหลุมอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
ผมเตรียมขุดหลุมอะไรเรียบร้อยแล้วที่จะเอาลูกผมไปฝัง
ผมตั้งใจไว้แล้ว แล้วแล้วทางโรงพยาบาลมาแจ้งว่า
ทางพ่อของเด็กอีกคนนึงสลับลูกผมไปเผา มันมันมันไม่ถูกอะพี่
ศพเด็กความจริงมันมันต้องฝังมันไม่ได้ไปเผา ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะในเพจเฟซบุ๊คของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้
เดี๋ยวจะพาครอบครัวของน้องเนี่ยนะคะ ไปร้องเรียนต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเอาผิดกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลดังกล่าว
รวมถึงคนที่เกี่ยวข้องส่วนผู้บริหารโรงพยาบาลเนี่ย
หลังจากที่เกิดเรื่องก็ประชุมกันทันทีนะคะเรื่องของการสลับศพเด็กทารก
แต่ก็เราพยายามไปถามนะไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
เดี๋ยวเราตามต่อให้เรื่องนี้นะคะน่าสนใจ สังคมให้ได้แล้วกัน